ว่าดิฉันขอนำเสนอข่าวเย็นไทยรัฐข่าวแรกวันนี้เป็นตัวเลขของความหวังก็แล้วกันนะคะ
แล้วก็พบว่านักท่องเที่ยวค่ะโดยสารสายการบินจากต่างประเทศมา สี่ เที่ยว
เมื่อเช้านี้ค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
ทันทีที่เดินทางไปถึงสนามบินนานาชาติภูเก็ต
เปิดรับชาวต่างชาติท่องเที่ยวในภูเก็ตเป็นวันแรก

เห็นผู้สื่อข่าวบอกว่านายกพูดเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ

ชพงศ์ ดีนะที่ได้มาพบกันในวันนี้นะ
เป็นวันที่เรารอคอย
เพราะฉะนั้นเมื่อเราสตาร์ทวันนี้ทุกคนทำความปรับความ
ไปให้ได้ใช่ไหมนะมาอยู่ที่คนทุกคนเนี่ยเจ้าที่ก็ต้องเหนื่อยเสียสละขอบคุณทุกคน
พยาบาลอสมทุกคนนั่นแหละ
ใช่ไหมทำดีมันก็ได้ดี
มีรายงานบอกว่าตลอดทั้งวันนะคะมีนักท่องเที่ยวสี่เที่ยวบินทั้งหมด สามร้อยถึงสี่ร้อย คน
มาจากประเทศกาต้าอิสราเอลสหรัฐอาหรับเอมิเรสและสิงคโปร์ค่ะ
ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็จะมีเที่ยวบินจากต่างประเทศทั้งหมด สี่ร้อย เที่ยวบินค่ะ
รวมนักท่องเที่ยวแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนนะคะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมเขาก็จะต้องผ่านเงื่อนไขทั้งหมดที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะคะ
แล้วถึงจะไปพักที่โรงแรมในจังหวัดภูเก็ต
แล้วรอผลยืนยันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าไม่พบเชื้อถึงจะออกท่องเที่ยวได้ในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ครบ สิบสี่ วันก็ต้องตรวจโควิด สิบเก้า ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ถึงจะท่องเที่ยวนอกจังหวัดภูเก็ตได้
นี่เป็นเงื่อนไขนะคะของนักท่องเที่ยวในโครงการภูเก็ตแซนบ็อกซ์ค่ะ
ก็ปรากฏว่าตลอดทั้งวันนี้
ผู้สื่อข่าวบอกว่ายังไม่พบอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ

ในภาพรวมวันนี้ทั้งต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วก็ผู้โดยสารเที่ยวแรกที่ผ่านพ้นไปเนี่ยนะครับ

ยังไม่มีอุปสรรคหรือข้อขัดข้องอะไรเลย
ก็อาจจะเป็นได้ที่ว่าเที่ยวบินนี้ผู้โดยสารยังยังไม่มากเท่าไหร่

เพราะท่านจะสังเกตดูได้ผู้โดยสารที่ผ่านขั้นตอนออกมา
เพื่อมามาขึ้นรถเพื่อจะไปโรงแรมที่พักเนี่ย
ทุกคนมีความสุขแล้วก็ตั้งใจที่อยากจะมาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ส่วนคนไทยที่จะไปภูเก็ตนะคะก็จะผ่านสองช่องทางก็คือสนามบินนานาชาติภูเก็ต
และทางรถยนต์ก็คือด่านท่าฉัดชัย
ซึ่งตรงนี้จะเป็นช่องทางทางบกเพียงช่องทางเดียวนะคะ
ก็ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบโดส
ผู้สื่อข่าวของเราไปสังเกตบรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ตามหาดป่าตองก็พบว่าร้านค้าร้านอาหารผับบาร์ต่าง
เดี๋ยวจะต้องถูกสั่งปิดอีกก็เขาก็ขอรอดูสถานการณ์ก่อน
บรรยากาศก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะยังค่อนข้างเงียบเหงาอยู่ค่ะ
ก็มีเพียงพ่อค้าแม่ค้านำรถเข็นอาหารออกมาขายนะคะ
ก็ยังค่อนข้างบางตานะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะปรากฏว่าทางศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า
ของจังหวัดภูเก็ตได้ออกประกาศแจ้งค่ะว่ามีผู้โดยสารสายการบินเวียดเจ็ตนะคะ
ถึงแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเส้นทางจากสุวรรณภูมิถึงภูเก็ต
เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ใครที่นั่งตามหมายเลขที่ระบุนี้นะคะ
ตามหน้าจอนี้นะคะก็ขอให้ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเร่งด่วนด้วยค่ะ